ที่คุณผู้ชมได้ยินได้ฟังจากอาจารย์วิเคราะห์เรื่องของพวกเสาสัญญาณโทรศัพท์
เราก็ต่อกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เสาสัญญาณโทรศัพท์แห่งหนึ่งเลยนะครับ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะปีนขึ้นไปอยู่บนเสาสัญญาณโทรศัพท์
สูงตั้งสามสิบเมตรเจ้าหน้าที่ตำรวจญาติชาวบ้านเนี่ย
ต้องพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้พี่เขาลงมานะครับ
คุณผู้ชมไปดูช่วงวินาทีที่ตำรวจเขาเกลี้ยกล่อมให้พี่คนนี้เขาลงมานะฮะ อยู่ข้างบนน่ะขึ้นมาทำอะไรเนาะ มีอะไรให้คุยกันนะ อยู่ข้างหลังให้คิดเยอะๆ ได้ยินไหม พ่อแม่พี่น้องเราเป็นห่วงแน่กันมีครอบครัวน่ะ
นี่แหละฮะเจ้าหน้าที่ก็ใช้โทรโข่งนะครับในการที่จะ พูดเกลี้ยกล่อมพี่บุญหลายนะ
เพราะว่าพี่เขาปีนขึ้นไปอยู่บนเสาสัญญาณโทรศัพท์สูง สามสิบ เมตรเนี่ยนะครับ
บริเวณซอยหน้าปั๊มน้ำมันตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองอุดรธานี
ตำรวจของสภ.เมืองอุดรธานีก็พยายามเกลี้ยกล่อมแล้วครับบอกว่านี่ญาติเป็นห่วงนะพ่อแม่พี่น้องเขาเป็นห่วงครอบครัว
เป็นห่วงนะพี่บุญหลายนะฮะคือพี่บุญหลายคนนี้เขาน้อยใจคุณเขาน้อยใจเมียเพราะว่าเมียเนี่ยหนีออกจากบ้านไปเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะฮะจนเกิดความเครียดนะครับ
ก็ก่อนหน้านั้นได้ไปปรึกษากับทางประธานชุมชนบ้านดานของตำบลบ้านเลื่อมเนี่ยนะครับ
ประธานชุมชนเขาก็เปิดเผยกับสื่อกับนักข่าวที่ไปรอติดตามเหตุการณ์ระทึกนี้นะครับ
บอกว่าพี่บุญหลายเขาแกน้อยใจเรื่องของเมีย
ตามเมียมาหลายวันแล้วนะคุณตามมาตามเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
แกบอกว่ามีคนเนี่ยเอาเมียแกไปแล้วเมื่อสามสี่วันก่อนเนี่ย
พี่บุญหลายแกก็มาหาประธานชุมชนขอให้ประธานชุมชนช่วยออกตามหาเมียของพี่เขาให้หน่อย
ทางประธานชุมชนแล้วก็ชาวบ้านเขาก็ช่วยกันนะคุณนะช่วยกันนะฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกตามหาตามซอกตามซอยในชุมชน
จนทั่วแล้วก็ไม่เจอเมียของแกก็ไม่รู้ว่าเมียของแกเนี่ยหนีไปไหนนะครับ
แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ที่พี่บุญหลายก็ปีนขึ้นที่เสาสัญญาณโทรศัพท์สูง สามสิบ เมตรเนี่ยแหละฮะ ค่ะ
ตำรวจเกลี้ยกล่อมอยู่นานไม่มีท่าทีว่าพี่เขาจะลงมานะครับ
ชาวบ้านรู้ข่าวก็ช่วยกันตามหาญาติมาช่วยกันเกลี้ยกล่อมอีกนะครับ
แต่ว่าทีนี้พี่บุญหลายที่อยู่ข้างบนก็ทั้งนั่งยืนอยู่บนเสาแบบนี้
ช่วงนั่งก็หวาดเสียวช่วงยืนหน้าหวาดเสียวไปใหญ่เลยนะครับ
ตำรวจได้ขอเบอร์โทรศัพท์เมียของพี่บุญหลาย
เพื่อที่จะติดต่อพูดคุยและโทรไปหาเมียพี่บุญหลาย
เผื่อว่าถ้าพี่บุญหลายเขาได้ยินเสียงเมียของเขาเนี่ย

ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้
พอบอกทางพี่บุญหลายไปว่าติดต่อเมียไม่ได้นะครับ
บุหลายก็ยิ่งหุดหงิดใหญ่เลยนะครับ
แล้วบอกว่าถ้าติดต่อได้ผมถึงจะยอมลงไปนะครับ
ทีนี้ครับก็ต้องอาศัยลูกชายล่ะคุณ
พี่บุญหลายกับเมียเขามีลูกชายตัวน้อย

เอาจริงน่าสงสารนะภาพนี้เหมือนกับลูกตะโกนแล้วก็ร้องไห้มือปาดน้ำตาอยู่พ่อพ่อลงมาเถอะพ่อ

ได้แต่ร้องไห้ได้ยินเสียงไหมฮะได้ยินเสียงสะอื้น

แต่ทีนี้พ่อก็ไม่ยอมลงมาสักทีนะฮะ
แล้วก็ทั้งพี่ชายน้องสาวรวมถึงลูกแล้วก็ญาติคนอื่น
ก็ช่วยกันเกลี้ยกล่อมอยู่นานไม่ยอมลงนะฮะ
พี่บุหลายแกตะโกนร้องไห้อยู่ข้างบนเหมือนกัน
พูดตัดเพาะน้อยใจที่ญาติไม่เข้าใจไม่สนใจมีแต่คนด่าเขา
ในที่สุดครับตำรวจก็ต้องพึ่งเพื่อนของพี่บุญหลายแล้วฮะ
เพื่อนรุ่นพี่ที่ทำงานด้วยกันนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่พี่บุญหลายเขาไว้ใจที่สุด
ไม่ใช่แค่ยืนเกลี้ยกล่อมนะคุณปีนบันไดขึ้นไปเลยนะฮะ
นำน้ำไปให้พี่บุญหลายดื่มแล้วก็ไปยืนพูดกันอยู่แบบนี้นานเลย
นี่ตกค่ำแล้วนะคุณนะท้องฟ้ามันมืดแล้วนะฮะ
ท้ายที่สุดถามว่าเพื่อนรุ่นพี่พี่บุญหลายสามารถพูดคุยเกลี้ยกล่อมได้ไหม
สุดท้ายเกลี้ยกล่อมได้นี่คุณพี่บุญหลายเนี่ยก็ค่อยๆปีนลงมาปีนลงมา
จนกระทั่งถึงพื้นเมื่อถึงพื้นนะคุณลูกชายวิ่งเข้าไปกอดพ่อ
เนี่ย ต่างคนก็ต่างร้องไห้นะครับเนี่ยวิ่งเข้าไปกอดพ่อแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะครับตำรวจญาติพี่น้องลูกชายของพี่บุญหลายเขาเนี่ย
ใช้เวลา สาม ชั่วโมงในการเกลี้ยกล่อม จนเขาลงมาข้างล่างสภาพเนี่ยอิดโรย
ตำรวจต้องนำไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก เมื่ออาการดีขึ้นก็จะให้ญาติเนี่ยเอาตัวกลับไปดูแลต่อ ค่ะ
ส่วนเรื่องของเมียพี่บุญหลายเนี่ยก็คงต้องให้แจ้งความไว้ว่าเมียหาย
ตำรวจจะได้ตามหาตัวอีกทีนึงนะครับ ไม่อยากให้ทำอะไรแบบนี้เลยอะ
สงสารคนในครอบครัวนะ ครับใช่ค่ะแล้วก็ลูกด้วยเห็นภาพอะไรแบบนี้เขาก็จำเขาก็ฝังใจเหมือนกันนะคะ ครับ